เราไปดูเรื่องราวดีของคนทำอาชีพกันหน่อยนะคะ
เป็นช่วงของว่างเว้นจากการทำนา
เขาก็มาทำอาชีพหนึ่งเรียกว่าจับเพลินเกินห้ามใจ

ที่สำคัญจะจับเพลินเกินห้ามใจต้องไปฝึกมุดนะคุณผู้ชม
ไปดูกัน มุดอะไร
นี่ไงมุดก่อนดำผุดดำไหว้อยู่นี่แหละ
โอ้ที่เห็นตอนแรกนั่นคือก้นใช่ไหมครับ

หัวไหล่เขาใส่กางเกง
แต่กางเกงอาจจะหลุดลงในน้ำแล้ว

แต่ว่าต้องมีทักษะในการดำน้ำดำผุดดำไหว้มุดน้ำแบบนี้นะคะ

ชาวบ้านนี้เขาก็มุดน้ำกันอยู่ที่กลางหนองน้ำ
นี่แหละไปหาอะไรคะหาหอยไงคะ

มีทั้งหอยขมหอยกาบหอยแครงน้ำจืดมากันมากมายทีเดียว
เป็นการหารายได้เสริมให้กับครอบครัวนะคะ
คือน้ำมันลึกอยู่ประมาณเมตรถึงสองเมตรนี่แหละ

ชาวบ้านเขาก็ใช้ช่วงเวลานี้ไปหาหอยกัน
วันหนึ่งจับได้ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมเลยนะ
พอหาหอยได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาก็เอามาคัดแยก
แล้วก็ไปส่งขายให้กับร้านส้มตำพ่อค้าแม่ค้า

ทำให้ชาวบ้านเขามีรายได้วันละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาทเลยค่ะคุณ

ไลน์มาก็ได้เพราะว่ามันก็สดร้อนได้เหมือนกันนะ
ทำให้ชาวนาเขาก็มีรายได้กันมากมายด้วยนะคะ
เมนูที่เอาไปทำก็แล้วแต่เลยลวกจิ้มออมผัดคั่วได้หมดนะคะแล้วแต่ชอบ เอามาให้ดูกันเรียกน้ำย่อยนะจ๊ะ เห็นแล้วนะนึกถึงอย่างที่น้องใบตองบอกแกงคั่วหอยขมอันนี้เป็นเมนูที่ฮอตฮิตมากแล้วก็เวลาทานกับข้าวสวยร้อน